ดูความคืบหน้ากรณีน้องหญิงอายุ สิบเก้า ปีตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็ยกฟ้องนายอ๊อฟและนางสาวเป็ด
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ยนะคะ
นำสืบเพื่อให้คลายข้อสงสัยได้ว่า
ของที่ใช้ตีศีรษะน้องหญิงเนี่ยคืออะไร
เพราะฉะนั้นทางศาลก็เลยต้องยกฟ้อง
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิพากษาคดีนางสาวนรีการยาวิราช
หรือน้องหญิงอายุสิบเก้าปีที่เสียชีวิตหลังจากกลับมาจากเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยขากลับนั้นก็มีนายสุรพลดาราคำหรืออ๊อฟอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนขับรถเทรลเลอร์พาไปส่งที่บ้าน
ระหว่างทางนายอ๊อฟอ้างว่าน้องหญิงเนี่ยกระโดดลงจากรถเองจึงเสียชีวิต
แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยนะคะเชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
สารพิพากษาค่ะให้ยกฟ้องนายอ๊อฟและนางสาวเป็ดนางสาวเป็ดก็เป็นเพื่อนของน้องหญิงนะคะ
ซึ่งก็เป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยที่ยกฟ้องเนี่ยเนื่องจากว่าผลชนสูตรศพของฝ่ายโจทย์และจำเลยขัดแย้งกันค่ะ
โจทย์คือฝ่ายน้องหญิงเนี่ยชี้ว่าศีรษะของน้องหญิงถูกตีด้วยของแข็ง
แต่ว่าฝ่ายจำเลยก็คือฝ่ายนายออฟที่เป็นคนขับรถเทรลเลอร์นี่นะคะบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุที่น้องหญิงเนี่ยกระโดดลงจากรถเอง
แต่ทีนี้ข้อมูลไม่สามารถที่จะนำมาหักล้างกันได้เพราะว่าฝ่ายโจทย์คือฝ่ายน้องหญิงไม่มีข้อมูลที่จะนำสืบให้คลายข้อสงสัยได้
ว่าของแข็งที่มาตีศีรษะน้องหญิงนั้นคืออะไร
ก็เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธเนี่ยนะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เราก็ติดตามข่าวกันมาว่าน้องหญิงเนี่ยตกลงเนี่ยโดนฆาตกรรม โดนตีหรือว่ากระโดดลงมาจากรถเพื่อหลบหนีนายออฟเอง ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้ของแข็งตีศีรษะด้วย
โจทย์นี้ก็ยังชี้ว่าจำเลยนั้นกักค้างนวงเหนียวคูเค้นใช้กำลังประทุษร้ายผู้ตายด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งนะคะก็คือว่า

ผู้ตายช่วงนั้นคือเหมือนกับว่าผู้ตายสามารถที่จะลงจากรถไปขอความช่วยเหลือได้
แต่ว่าผู้ตายก็ยังยอมขึ้นรถกลับไป
นี่ค่ะเป็นภาพจำลองเป็นกราฟิกให้เราได้เห็นเหตุการณ์ช่วงที่คุณสุภานีเล่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทางโจทย์นะคะก็เรียกว่าไม่มีพยานไม่มีหลักฐานมาหักล้าง
สิ่งที่จำเลยมีหลักฐานก็เลยทำให้ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยายกฟ้องนายอ๊อฟแล้วก็นางสาวเป็ด
ทีนี้ค่ะพ่อของนายสุบิน ขออภัยนายสุบินยา วิราชพ่อของน้องหญิงนะคะ ตกจากรถเนี่ยมีเหตุอะไร
ก็พอบอกว่าได้ฟังคำพิพากษาแบบนี้แล้วก็น้อมรับล่ะค่ะ
แต่ว่าในฐานะที่เป็นพ่อก็จะเดินหน้าต่อและก็เห็นด้วยว่าถ้าหากเป็นการกระโดดลงรถเนี่ยนะคะ
พ่อก็เชื่อว่ามันต้องมีจูงใจมีเหตุมีแรงจูงใจอะไรทำให้ลูกสาวหวาดกลัว
แล้วก็ต้องการจะลงจากรถแหละพ่อก็คงจะเดินหน้าหาหลักฐานต่อไปนะคะ
น้อมรับคำตัดสินของศาลท่านครับ เราเราจะต้องดำเนินการยังไงต่อ ก็ ก็ต้องไปต่อครับ
จะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับด้วยความเป็นพ่อครับ
ว่า เนี่ยต้องเป็นผลให้เขาน้องอาจจะกระโดดหรือไม่กระโดดอย่างนี้ฮะ
บอกว่ารู้สึกโล่งใจค่ะแล้วก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของลูกชายด้วย
แล้วบอกอีกว่าถ้าหากลูกชายได้รับการปล่อยตัวก็จะบวชให้น้องหญิง
ส่วนช่วงนี้ค่ะนายอ๊อฟก็ยังถูกขังไว้ระหว่างรออุทธรณคดีด้วย
แต่ว่าทางครอบครัวของนายอ๊อฟนะคะก็บอกว่าจะเตรียมจัดหาหลักทรัพย์
เพื่อยื่นประกันตัวต่อไปด้วยเหมือนกันนะคะแล้วมันยังมีกรณีที่บอกว่า
ครอบครัวในออฟเนี่ยไปยัดเงินเพื่อปิดคดีทำลายหลักฐาน
เรื่องนี้ทางครอบครัวนายอ๊อฟก็บอกว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าครอบครัวไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรก็แค่พออยู่พอกิน
ไม่มีเงินแสนไปยัดให้ใครด้วยนะคะ ครับ